จุดสำคัญของผู้พัฒนาแบตเตอรี่ก็คือ
จะทำอย่างไรให้บรรจุพลังงานได้มากขึ้น
แล้วก็มีอายุการใช้งานนานขึ้นนะครับ
ตอนนี้บริษัทด้านเทคโนโลยีแห่งหนึ่งในสาธารณรัฐเช็ค

โดยได้นำเอานาโนเทคโนโลยีมาใช้
โดยได้รับเงินทุนในการพัฒนาที่สำคัญจากจีน
แล้วก็พุ่งเป้าไปที่การผลิตแบตเตอรี่
ที่ใช้ในเชิงอุตสาหกรรมและก็ภาคการพลังงานนะครับ
โดยแบตเตอรี่แห่งอนาคตนี้ก็ถือว่าเป็นความหวัง
ของการพัฒนารถยนต์ใช้ไฟฟ้า
เพื่อให้มีการใช้งานกันมากขึ้นในอนาคตครับ

ด้วยการใช้ประโยชน์จากอนุภาคที่มีขนาดเล็กมาก
จนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า

ที่กำลังได้รับความสนใจจากนานาชาติในเวลานี้
แนนโปรชาสก้าประธานบริษัทดังกล่าว
ที่มีฐานอยู่ในสาธารณรัฐเช็ค
กำลังสาธิตสมรรถนะของแบตเตอรี่
ให้กับกลุ่มนักลงทุนชาวจีนได้รับชม
ที่ผ่านมาบริษัทได้พัฒนาวิธีการใช้อนุภาคนาโน
ในการทำให้แบตเตอรี่บรรจุพลังงานได้มากขึ้น
และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น

สามารถเพิ่มขนาดและพื้นผิวขั้วไฟฟ้าของแบตเตอรี่ได้

ด้วยการทำให้คั่วไฟฟ้าเหมือนกับฟองน้ำ
ทำให้เก็บพลังงานได้มากขึ้นระหว่างการชาร์จไฟ
และช่วยเพิ่มความจุของแบตเตอรี่ด้วย
เขาบอกว่าแบตเตอรี่ชนิดนี้มีโครงสร้างแตกต่างจากแบตเตอรี่ชนิดอื่น
ซึ่งเป็นสิ่งที่บริษัทพัฒนาอย่างจริงจัง
แต่ยังคงใช้คุณสมบัติทางเคมีและวัสดุตัวเดียวกัน
อย่างลิเทียมแมงกาเนต ลิเทียมไททาเนต กราไฟต์ หรือแม้แต่อิเล็กโทรไลต์
ที่ใช้กันส่วนใหญ่ในแบตเตอรี่รุ่นทั่วไป
โรชาสก้ากล่าวด้วยว่าแบตเตอรี่ดังกล่าวพุ่งเป้าไปที่การใช้งานกับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
อุตสาหกรรมยานยนต์และภาคพลังงานมากกว่าโทรศัพท์มือถือ
เพราะจะทำให้เห็นถึงความแตกต่างของประสิทธิภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้น
เขาบอกว่าบริษัทได้สร้างแพลตฟอร์มของเทคโนโลยีแบบใหม่ขึ้น
โดยนอกจากจะมีความปลอดภัยสูงแล้วยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับภาคพลังงาน รวมถึงโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ
พลิเคชันหลากหลายหรือแม้แต่รถโดยสารที่ใช้ระบบไฟฟ้า
และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น
ในการทำงานร่วมกับระบบหล่อเย็นภายใน
ตเตอรี่จะปลอดภัยจากปัญหาความร้อนขึ้นหรือปัญหาการระเบิด
ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของเทคโนโลยีที่ใช้กันในปัจจุบัน
จากสหรัฐเปิดเผยว่าในสาธารณรัฐเช็ค
มีผู้ที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีอยู่เป็นจำนวนมาก
ไม่ใช่เฉพาะคนทำงานในสาขานี้เท่านั้น
แต่ก็ยังมีคนอีกมากในประเทศนี้ที่มีไอเดียด้านเทคโนโลยีที่น่าสนใจ
โดยเขาเองก็เพิ่งจะเดินทางไปยังกรุงปาร์คเมื่อไม่นานมานี้
เพื่อศึกษาข้อมูลด้านนาโนเทคโนโลยี
อดคล้องกับข้อมูลของเช็คอินเวส
โดยงานที่ดูแลด้านการพัฒนาธุรกิจของรัฐบาลที่ระบุว่า

ได้รับเงินทุนสนับสนุนเบื้องต้นจากนักลงทุนชาวจีน
เป็นมูลค่าถึงเกือบ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าในอนาคต
ขณะเดียวกันรัฐบาลสาธารณรัฐเช็ค
ก็ได้ดำเนินกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติ
นี่ไม่ใช่ธุรกิจใหม่ที่เริ่มสร้างขึ้น

แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี
ที่มีผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่าง
และจะทำให้วิถีชีวิตของคนรุ่นพ่อแม่เปลี่ยนแปลงไป
และการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อย่างกรณีของแบตเตอรี่ที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
จะถือเป็นกุญแจสำคัญในยามที่รถยนต์พลังงานไฟฟ้า
ถูกนำมาใช้งานกันมากขึ้นในอนาคต